มาดูเรื่องของฟืนไฟระวังกันหน่อยนะครับ
ไฟดูดไฟช็อตเพราะว่ามีเด็กชายวัยแปดขวบ

แล้วปรากฏว่าไฟช็อตคามือเลย

ไปดูวินาทีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามที่จะยื้อชีวิต
แล้วก็แม่ของเด็กก็เรียกชื่อเด็ก

นี่แหละครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสนหลักสองนะฮะ
ก็ได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกไฟฟ้าช็อตหมดสติ
ที่บ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่ซอยเพชรเกษมหกสิบสี่นะครับ

ก็รุดไปตรวจสอบพร้อมกับอาสากู้ภัยมูลที่ร่วมกระตันอยู่นะครับ
แล้วก็ที่เกิดเหตุพบเด็กชายวัยแปดขวบ
นอนหมดสติถูกไฟช็อตบริเวณนิ้วโป้ง
มือข้างซ้ายจนเป็นแผลไหม้

แล้วก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลเขมราช

แต่เนื่องจากเด็กชายก็ไม่สามารถทนพิษบาดแผล
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ซึ่งเด็กชายคนนี้ก็คือเด็กชายนาบราพัฒน์วัยศรีแสงนะครับ
จากการสอบถามข้อมูลก็พบว่าก่อนเกิดเหตุ
เด็กชายนารพัฒน์วัยแปดขวบได้ไปเล่นกับเพื่อน
พักอาศัยอยู่ในซอยเพชรเกษมหกสิบสี่
ระหว่างนั้นแบตมือถือของเด็กชายนั้นหมดนะครับ
ก็เลยเข้าไปในบ้านพร้อมกับเพื่อน
เพื่อไปเสียบปลั๊กจะชาร์จมือถือ
แต่พอจับสายไฟเท่านั้นแหละครับ

ก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ

แต่ท้ายที่สุดก็ช่วยเหลือไว้ไม่ทันนะครับ
เรื่องต้นทางด้านของร้อยตำรวจเอกสิดิต
ขันอุทธารองสารวัตรสอบสวนสนหลักสอง

อาสาสมัครกู้ภัยนำส่งสถาบันนิติเวศ

เพื่อทำการผ่าชนะสูตรพลิกศพอีกครั้ง
แล้วก็รอให้ญาติมาติดต่อรับศพ
บำเพ็ญกุศลต่อไปนะครับ